มาดูอีกเรื่องหนึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่ผู้หญิงคนหนึ่งเขาออกมา
ร้องเรียนทางโลกออนไลน์ค่ะบอกว่าเขาเนี่ยไปเดินเล่นที่ห้างดังแห่งหนึ่ง
แถวย่านบางแคร์แล้วปรากฏว่าเธอโดนงูฉกที่ขาคุณผู้ชมค่ะ
ลานจอดรถของห้าง งูตัวนี้คุณผู้ชมงูเขียวหางไหม้
โอ้ยมัน แรงนะ อันตรายมาก อันตรายมากค่ะแล้วถามเจ้า
หน้าที่ของห้างเจ้าหน้าที่ของห้างบอกยังไงก็ไม่รับผิดชอบ
เพราะว่าไม่ใช่เจ้าของงู
เธอก็เลยเอาเรื่องนี้ค่ะมาโพสต์ลงในโลกออนไลน์
บอกแล้วเธอต้องทำยังไงนะคะ
คุณแอปเปิ้ลค่ะบอกว่าวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมา
เดินเล่นที่ห้างกับเพื่อนย่านนทบุรี
ระหว่างเดินจากอาคารจอดรถเข้าประตูห้าง
งูมันโผล่มาจากไหนก็ไม่รู้ค่ะกัดที่ขา
แล้วมันคืองูเขียวหางไหม้ มายังไง
เพื่อนก็เอาก้อนหินเนี่ยเอาเหล็ก

เพราะต้องเอาไปยืนยันว่าเป็นตุ๊กงูอะไรเขาจะได้ฉีดยาถูกใช่
เนี่ยค่ะแล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่ให้เอารถพาตัวไปส่งโรงพยาบาล
ทางห้างก็นำรถไปส่งโรงพยาบาล
แต่เธอบอกว่าเป็นการพาเดินทางไปแบบไม่เปิดสัญญาณไฟขอทางด้วย
บอกว่านี่เป็นงูเขียวหางไหม้มีพิษอันตรายมาก

คุณแอปเปิ้ลก็ตกใจแปลกใจว่าทำไมเขาไม่รีบ
หลังจากส่งคุณแอปเปิ้ลเสร็จเจ้าหน้าที่ห้างก็กลับทันที

ตอนนั้นคุณหมอให้นอนโรงพยาบาลดูอาการ
เพราะว่าพิษของงูเนี่ยสองถึงสามวันต้องอยู่ในความดูแลของแพทย์

ความดันอาจจะตกและหยุดหายใจได้
คุณแอปเปิ้ลก็สอบถามถึงความรับผิดชอบของทางห้าง

โดยให้เหตุผลว่าห้างไม่ได้เลี้ยงงูไว้

ลูกค้าจะแจ้งความหรือโพสต์ลงโซเชียลตามความพอใจของลูกค้า
เพราะยังไงก็ไม่ใช่งูของห้างห้างไม่จำเป็นต้องรับผิดชอบ
เธอบอกเธอได้คำตอบแบบนี้นะคะ
เจอเจ้าหน้าที่ตอบแบบนี้คุณแอปเปิ้ลก็บอกว่า
ช่วยแนะนำหน่อยว่าเจอแบบนี้ควรจะทำยังไงดีค่ะ

คือขึ้นไปสองชั้นนะพี่ไม่มั่นใจว่าคือชั้นอะไร
ระหว่างที่พี่เดินนะคะงูมันก็กัดเลย
คือ ทางห้างเขาบอกว่า
เขาไม่รู้จะรับผิดชอบยังไงเพราะว่างูไม่ใช่งูเขาค่ะ
พี่ไม่โอเคค่ะ เพราะว่าจริงๆเขาควรจะต้องมา ดูแลเราบ้าง
มาขอโทษเราก็ดีคือจริงๆพี่ไม่ได้อยากให้มันเป็นข่าว
แต่ว่าทางห้างเฉยเมยเกินไปพี่ว่าอย่างนั้นค่ะ
นี่แหละค่ะคือเรื่องนี้เถียงกันไปก็เท่านั้นนะคะ
ไปถามผู้รู้จริงดีกว่าค่ะถามไปที่คุณทนายนะคะ
ทนายพัฒน์อนุสรอสุรพงศ์
ทนายพัฒน์บอกว่าเรื่องนี้ห้างต้องรับผิดชอบค่ะ
เพราะว่าห้างมีหน้าที่โดยตรงที่ต้องดูแลความเรียบร้อย

ซึ่งผู้เสียหายฟ้องร้องได้นะคะเป็นคดีแพ่ง
แต่ยังไงก็ตามถ้าคุยกันได้เจรจากันได้
ก็ควรเจรจากันเพื่อหาข้อยุติโดยไม่จำเป็นจะต้องฟ้องศาล
และคดีนี้เป็นคดีผู้บริโภคที่สามารถร้องเรียนสคบได้ค่ะ ห้างต้องรับผิดชอบครับ เพราะว่าห้างมีหน้าที่ดูแลทั้ง
ความสะอาดและความปลอดภัยของภายในตัวอาคารของห้างทั้งหมดครับ ค่ารักษาพยาบาล ค่าเดินทางไปรับการรักษา ค่าใช้จ่ายอื่นๆที่เกี่ยวกับการรักษาทั้งหมด
รวมถึงค่าเสียเวลานะครับ แล้วก็ค่าเสียหายอื่นที่ไม่ใช่ตัวเงินนะฮะพวกค่าทำขวัญอย่างเงี้ยครับ
ก็เป็นความรู้นะคะถ้าเกิดอะไรขึ้นแบบนี้ทางห้างก็ต้องรับผิดชอบ